คุณผู้ชมครับมาดูเหตุชายวัยหกสิบหกปี

บนเก้าอี้ภายในบ้านพักที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็พบเบาะแสว่ามีแก้วน้ำผสมยาลม
ก็เลยคาดว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ลุงคนนี้น่าจะเหมือนจะหมดสติจะเป็นลม
ก็เลยชงยาลมทานยาลมดื่มเนี่ยนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าหมดสติช็อกไปซะก่อนนะครับ
ตำรวจภูทรชวางได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต
จึงเดินทางไปพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชชวาง
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบภายในบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลกะเปียดอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช

ภายในห้องพบศพของนายโกรธเลิศไกรอายุหกสิบหกปีเจ้าของบ้าน
สภาพศพนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้
มือซ้ายถือซองโทรศัพท์มือถือ
ส่วนมือถือนั้นตกอยู่ที่พื้นแล้วนะครับ
โดยผู้เสียชีวิตสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวอ่อน
แล้วก็สวมกางเกงขายาวสีดำนะครับ
จากการสอบถามญาติก็ทราบว่าผู้ตายอยู่ที่บ้านคนนี้คนเดียว
จากภรรยาเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่แหละครับ
ส่วนลูกสองคนก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด

แล้วก็ตอนเย็นก็กลับมาทำอาหารทานพร้อมเตรียมเข้านอนปกติ

ญาติก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เรื่องต้นพบว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวัน

ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ตายน่าจะมีอาการจะเป็นลม
จึงไปนำยาลมมาผสมน้ำทาน
เพราะว่าตรวจพบมีร่องรอยของแก้วน้ำ
คาดว่าจะเป็นยาลมวางอยู่บนโต๊ะ

แต่ผู้เสียชีวิตน่าจะยังไม่ทันได้ทานให้คุณ
ก็เกิดอาการช็อกจนหมดสติเสียชีวิตไปซะก่อนนะครับ
แล้วก็ในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้

ตำรวจก็ได้ให้กู้ภัยนำร่างผู้ตาย

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ